ต่อกันที่เรื่องสะเทือนใจของคนรักหมากันหน่อยนะครับ
เจ้าของหมานะครับพอรักก็ไปเอามาเลี้ยงมาดูอย่างดีนะ
พอไม่อยากเลี้ยงไม่รักมันก็เอามันไปทิ้ง
คือตอนบางทีตอนที่เอามามันเป็นตัวเล็กไงมันเป็นลูกหมา
มันดูน่ารักน่าเอ็นดูแต่พอมันโตขึ้น
บางทีก็สนแล้วก็ไม่รักเขาแล้วค่ะ
ต้องไปดูคลิปนี้กันก่อนคุณผู้ชมครับ
ตามไม่ทันมอเตอร์ไซค์ไปนู่นแล้ว สองผัวเมียแล้วก็มีลูกนั่งซ้อนเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยชนชนรถรถคันนั้นชนแน่โอ้ยโอ้ย โนนมันวิ่งตามมอไซค์ไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะวิ่งไปถึงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ดูดูวิ่งจนขามอไซค์ โอ้ยตายแล้วทำไงเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นแล้วสะเทือนใจอะครับสงสารเลยอะ
คือถ้าปล่อยวัดยังพอจะโอเคหน่อยนะ

นะฮะอันนี้คือเจ้าตูบตัวสีขาวเนี่ยวิ่งจนขาหมดแรงอะครับ
ตามรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นเจ้าของมันเอามันมาปล่อยทิ้งเอาไว้ข้างทาง

ก็เลยวิ่งตามแบบไม่รู้ทิศรู้ทางจนเกือบจะถูกรถชน
คลิปนี้คุณจามรุวัลคงกระโทกไปเจอเข้ากับตัว
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็บรรยายเรื่องราว
เล่าเรื่องบอกว่าสิบหกเมษายนเขาขับรถผ่านเส้นทางนี้
แล้วเห็นสองสามีภรรยาพร้อมกับลูกนั่งซ้อนท้ายกันมา
มอเตอร์ไซค์นะฮะจู่ก็จอดรถแล้วก็ปล่อยหมาทิ้งข้างทาง

ปล่อยให้น้องหมาเนี่ยวิ่งตามแบบสุดกำลังเท่าที่มีหลายกิโลครับ

หวิดจะถูกรถชนอย่างที่เห็นเขาบอกว่าน่าเวทนามากเลย
คุณจรุวัลบอกว่าเขาขับตามมอเตอร์ไซค์ไม่ทัน
ก็เลยหันมาช่วยเจ้าหมาน้อยแทน
สภาพตอนไปเจอมันตอนแรกเนี่ยนะฮะมันเหนื่อยหอบมาก

โอ้ยนะฮะน้ำลายเหนียวหนึบเลย

สุดท้ายนะตัดสินใจอุ้มขึ้นรถเอากลับไปเลี้ยงที่บ้านเลย

ลิ้นห้อยดูสิมันร้อนอะ
หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วสงสารหมาน้อยมากเลยครับ
แล้วก็โกรธเจ้าของหมามากที่ใจร้ายมาก

บางคนนะอาสาจะรับไปเลี้ยงเลยหากยังไม่มีคนดูแล
แต่คุณจารุวัลเขาก็ดูแลมาแล้วใช่ไหมคะ?
ใช่ซื้ออาหารให้กินนะฮะหลายคนก็ร่วมอนุโมทนาด้วยแล้วกัน
ขอให้คุณพี่เจริญเจริญร่ำรวยนะคะแบบนี้
สุดท้ายผมเชื่อว่าเดี๋ยวเจ้าตูบตัวนี้จะให้โชคคุณจรุวัลแล้วกัน
ขอให้เป็นแบบนั้นทีนี้เห็นคุณทัศนัยเล่าข่าวนี้
ขอบอกคุณผู้ชมนิดนึงละกันค่ะเรื่องของอัตราโทษ
คือถ้าเกิดว่ามีการปล่อยไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือว่าแมวเนี่ย
ปล่อยทิ้งอันนี้มีความผิดตามพรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว
และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ปี ห้าเจ็ด นะคะ
คือเขาห้ามไม่ให้ปล่อยประละเลยทิ้งหรือว่ากระทำใด
ให้สัตว์พ้นจากการดูแลโดยไม่มีเหตุอันควร
โทษคือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทบอกไว้ก่อน
เผื่อใครที่กำลังคิดจะเลี้ยงจะได้คิดให้ดีต้องคิดยาว
ดูแลเขาไปตลอดชีวิตของเขาค่ะ
จนกว่าจะตายจากกันนะครับ